แล้วให้นายกตอบทุกวันไปตอบได้ไง ใช่ไหมยิ่งตอบก็ยิ่งมี
ปัญหาเดี๋ยววันนี้ก็มีหลายเก่ายังไม่รู้เลยคนนี้
ทูลเกล้ายัง ลงมาก็ดู เดี๋ยวก็ลงมาแล้วนะ
คือยังไงก็ต้องมีระยะเวลาหนึ่งที่จะต้องไปถวาย
ษัทนะ นายกคะแล้วเป็นไปตามโผที่ที่มีการนำ โผใครทำ
นั่งเทียนอะ แล้วถ้าไม่ใช่แล้วจะว่าไง
ถ้าไม่ใช่จะทำยังไง รับผิดชอบเขาเองนะเธอตั้งเขาอะ